ว่านี่ก็โหดเยี่ยมเหลือเกินนะฮะความคืบหน้าเป็นอย่างไร
วันนี้เราตามให้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตำรวจที่ระนองได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตสองศพนะฮะ ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ช่วยหมอฟัน
ค่ะ ผู้ที่เสียชีวิตเป็นผู้ชายกับผู้หญิง ผู้ชายนี่เป็นตำรวจ
ผู้หญิงเป็นนักศึกษา ตรงนี้เป็นบ้านเช่าแห่งหนึ่งนะครับ
ในซอยบ้านหมาสวย ถนนเพชรเกษมตำบลเขานิเวศ
อำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ย
ผู้ที่เสียชีวิตสองศพนะครับศพหนึ่งผู้ชายคือ
สิบตำรวจเอกอลงกรเพ็งกลัดอายุยี่สิบแปดปีเป็นพบหมู่
ของสถานีตำรวจท่องเที่ยวระนองนะฮะ นี่ฮะซ้ายมือนี่นะครับ
ท่านผู้ชมครับสิบตำรวจเอกอลงกรเนี่ยถูกยิงนะครับ
กระสุนเข้าเบ้าตาเข้าศีรษะแล้วก็ลำตัวรวมสามนัดด้วยกัน
อีกศพหนึ่งคือนางสาวริสารอดใหญ่อายุยี่สิบสองปีเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดระนอง โดยนางสาวอริสานะครับถูกยิงกระสุนเข้ากกหูขวาหนึ่งนัด
และเข้าลำตัวอีกสองนัดด้วยกันนะครับ แล้วก็พื้นที่เกิดเหตุนะฮะ
ไปเจอปลอกกระสุนตกอยู่หกปลอกนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะฮะ
ส่วนศพทั้งสองก็ถูกส่งไปนิติเวชโรงพยาบาลระนอง
ปิดนะครับทุกผู้ชมครับก่อนจะมีเหตุยิงกันเนี่ยนะฮะตำร
ได้ภาพนี้นะครับ ทางเข้าบ้านเช่าอะฮะ ที่เขาถูกยิงตายไปสองศพเนี่ยมีรถ
เก๋งคันหนึ่งขับเข้ามาช้าๆเมื่อคืนนี้ จากนั้นไม่นานคาดว่าเป็นช่วงที่
ก่อเหตุไปเรียบร้อย ยิงเขาตายไปแล้วสองศพ รถคันนี้ ก็จะขับออกไปอย่าง
รวดเร็ว นี่เป็นตอนขามานี่มาอย่างช้าๆนะฮะ นี่ นี่นะครับ
ส่วนขากลับเนี่ยจะเป็นแบบออกไปเร็วเลยนะฮะ คนก่อเหตุเนี่ยทราบว่าคือนาย
อุทิศมาสทองนะครับชื่อเล่นชื่อโหน่งอายุยี่สิบเก้าปีเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ อยู่ที่
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดระนองนี่นะฮะในโหน่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เอาไว้นะมีรูปของตัวเองโปรไฟล์ของเขานะฮะ วันนี้คุณวิมลวันธรรมภักดี
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับเพื่อไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้
นะครับคนก่อเหตุหลังจากก่อเหตุแล้วขับรถหลบหนีไป
นี่บ้านเช่าหลังเกิดเหตุนะครับยังมีรอยเลือดคราบเลือดอยู่ที่หน้าบ้าน
ตรงนี้นะฮะที่มีรถกระบะจอดอยู่นี่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็มาเก็บหลักฐานต่างต่าง
เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ช่วงสายสายวันนี้เพื่อนเพื่อนของทางฝั่ง
ผู้ตายนะฮะ ได้มา ทำความสะอาดเก็บเสื้อผ้าต่างๆนะฮะ เพื่อ รอรับศพ ไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดหน้าเมือง ในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งคุณวิมลวันได้คุยกับเพื่อนของ
ผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ แต่ต้องขออนุญาตเนี่ย ปิดบังเอาไว้หน่อยนะครับ
ถือว่าเป็นพยานสำคัญในคดีนะครับเธอบอกว่าตัวเธอกับ
ผู้ตายนะฮะเพื่อนเธอเนี่ยคือกิ๊กนะ กิ๊กนี่คือฝ่ายผู้หญิงนะฮะนักศึกษาสาวนะครับ
คือกิ๊กนะครับ ตัวเธอกับกิ๊กเนี่ยรู้จักกับ หมู่น็อตนะฮะ หมู่น็อตก็คือสิบตำรวจเอกอลงกร
มาปีกว่าแล้วไปรู้จักกันเจอกันในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งเนื่องจากหมู่น็อต เข้าไปขาย
ลอตเตอรี่ที่นั่น นี่หมู่น็อตนะฮะ ส่วนกิ๊กนี่คือขวามือนะครับ
ทีนี้พอเจอกันก็รู้จักมักคุ้นกันยืนยันว่าความสัมพันธ์ต่างเนี่ย
เป็นเรื่องของพี่น้อง ไม่ใช่ชู้สาว เพราะหมู่น็อตเองเขาก็มีครอบครัวของเขาอยู่แล้ว
เมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงวันเกิดเหตุนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
ช่วงบ่ายมันมีเหตุเรือล่ม หมู่น็อตก็เลยเอาลอตเตอรี่เนี่ย มาให้ช่วยขายนะครับ
ซึ่งขายได้กว่าสองร้อยใบ เพราะว่าหมู่น็อตเนี่ยเขามีอาชีพเสริมขายลอตเตอรี่ด้วย
แล้วก็ชวนกันไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งจากนั้นก็นัดหมายว่าจะไปกินกันต่อ
อีกที่หนึ่งนะครับตัวของเธอก็เลยบอกให้กิ๊ก ไปส่งที่บ้านหน่อยเพื่ออาบน้ำแต่งตัวใหม่
แล้วก็ให้กิ๊กเนี่ยกลับมารอที่บ้านเช่าพร้อมกับหมู่น็อต จากนั้นกิ๊กก็ไลน์มาบอก
บอกว่าให้สังเกตหน้าบ้านให้ด้วยนะว่าโหน่งมาซุ่มอยู่หรือเปล่า
แต่พอขับรถเข้ามาเนี่ยเธอบอกเธอไม่ได้สังเกตว่าโหน่งเนี่ยมาซุ่มอยู่หรือเปล่า
ส่วนตัวของเธอเนี่ยเธอเชื่อว่าโหน่งนะ เอารถมาจอดแอบเอาไว้ในซอย
แล้วก็ซ่อนตัวอยู่หลังรถกระบะข้างข้างบ้านนั่นแหละ แล้วรอจังหวะที่ตัวเธอเนี่ย
ที่เป็นเพื่อนของกิ๊กเนี่ยมาถึงแล้วก็เข้าไปชวนทั้งสองมาขึ้นรถ
ระหว่างที่เดินออกมาหน้าบ้านกิ๊กนะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเธอนะครับ
กำลังจะล็อกบ้านส่วนหมู่น็อตอยู่ฝั่งขวามือ อยู่อยู่โหน่งเนี่ยโผล่ออกมาจากที่ซ่อนตัว
แล้วเล็งปืนขึ้นมายิงใส่หมู่น็อตก่อนหมู่น็อตเสียชีวิตคาที่
แล้วหันมายิงกิ๊กอีกทีนึงนะกิ๊กก็คือนักศึกษาสาวเพื่อนของคนที่เล่าให้เราฟัง
ระหว่างนั้นตัวของเพื่อนของคุณกิ๊กเนี่ยก็เลยวิ่งไปที่รถแล้วก็ขับออกไปเลยนะฮะ
เพราะว่ากลัวจะไม่ปลอดภัยส่วนตัวในโหน่งคนก่อเหตุยิงเสร็จก็วิ่งไปขึ้นรถของตัวเอง
แล้วก็ขับออกไปทันทีเหมือนกันนี่ฮะคือทางเพื่อนของคุณกิ๊ก
บอกว่าส่วนตัวอยากให้ตำรวจกับสังคมเนี่ยช่วย กันตามหาคนร้ายคนก่อเหตุ
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเรื่องของประเด็นหึงหวง
เพราะว่าตัวของในโหน่งคนก่อเหตุกับหญิงสาวที่เสียชีวิตก็คือกิ๊ก
เขาเคยคบหากันแต่ความจริงเลิกกันไปแล้วตั้งแต่พฤศจิกายนหกห้า
ตัวของกิ๊ก ก็บอกว่ามีแฟนใหม่แล้ว แต่ความจริงแล้วเขาเนี่ย
แค่ไม่อยากให้ในโหน่งเนี่ยมาตามยุ่งเกี่ยวอีก
นอกจากนี้ยังพบว่าก่อนเกิดเหตุในโหน่งไปโพสต์ข่มขู่กิ๊กเอาไว้
ทำนองว่าให้ไปมีความสุข ให้ไปรักกันในรถ
ให้ไปรักกันในนรกนะฮะ ตอนที่เดินออกมาข้างนอกอะค่ะพร้อมกับสามคนไอ้กิ๊กหันหลังกำลังจะปิดบ้านแล้วผู้ชายก็อยู่ฝั่งนี้แล้วอามือยิงอะค่ะมันก็กระโจนออกมาจากที่ซ่อน
ที่ซ่อนมาเสร็จมันก็มาจ่อยิงผู้ชายแบบจ่อแบบใกล้เลยอะค่ะ อ่าอยู่ตรงเนี้ยค่ะมันอยู่ประมาณอ่าหลังหลังอ่าประมาณนี้อ่ายิงยิงฝ่ายชายเสร็จแล้วก็มันก็มายิงฝ่ายหญิง ยิงฝ่ายหญิงเสร็จมันก็วิ่งหนีแล้วหนูก็วิ่งหนีเหมือนกัน ทุกผู้ชมครับมีพนักงานส่งของเอกชนคนหนึ่งนะครับ
ที่เขากำลังนำของมาส่งที่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ
แล้วกล่องพัสดุนี่เขียนหน้าซองนะฮะนี่ตรงนี้นะฮะ
เขียนว่ากุ๊กกิ๊ก อ่า ซึ่งเขาบอกกับคุณวิมลวันทีมข่าวของเรานะครับ ค่ะ
ว่ามาส่งของที่บ้านหลังนี้หลายครั้งแล้วอาทิตย์หนึ่งก็มาสามสี่ครั้ง
เมื่อวานช่วงบ่ายก็เพิ่งมาส่งของนะครับซึ่งหมู่น็อตที่เสียชีวิตเป็นคนรับของ
ส่วนตัวไม่รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยคือหมู่น็อตกับทางกิ๊กนักศึกษาสาวเนี่ย
เขามีความสัมพันธ์กันยังไงเพราะแค่มาส่งของ ก็มาทำตามหน้าที่เท่านั้น

แล้วเห็นรถซีวิกสีดำขับเข้ามาในซอยติดหน้าบ้านที่เกิดเหตุ
แล้วไม่ดับเครื่องนะฮะจากนั้นสิบนาทีมีเสียงผู้หญิงกรีดร้อง
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นสองชุดนะครั้งแรกนี่มีสองนัดครั้งที่สองนี่ดังอีกสามนัด
เพื่อนที่อยู่ในวงเล่าก็เลยนี่โทรแจ้งกันนี่เห็นไหมฮะได้ยินเสียงปืนก็นี่ฮะ
ลุกกันแล้วโทรแจ้งเลยนะครับเจ้าหน้าที่โทรแจ้งกู้ภัย
แต่ว่าบ้านหลังที่เขามีการยิงกันเนี่ยตอนนั้นก็พบว่าทั้งสองคนที่ถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
พอเห็นรถเข้าไปเราก็เลยนั่งมองว่าเขาไม่ดับเครื่องนะ
นี่รถของเพื่อนของผู้ตายนะฮะเพื่อนของกิ๊กนะครับขับออกมาก่อน
แต่ไปคนละทางก็เหมือนกับที่ทางเพื่อนของผู้ตายเขาบอกอะ
พอเขาบอกเขาออกมาจากบ้านกันจะไปต่อกันเห็นมีการยิงกันเขาก็ขับรถเรามาก่อนแล้ว
ได้ข้อมูลจากเพื่อนของ กิ๊กนะฮะนักศึกษาสาวที่เสียชีวิตนะฮะ
บอกว่าตัวของกิ๊กเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านเช่าหลังเกิดเหตุประมาณเดือนกว่า
แต่ความจริงอยู่กันหลายคนนะครับเป็นเพื่อนกันหมดทั้งผู้ชายผู้หญิง
ก็จะเทียวไปเทียวมากันตลอดทั้งวันทั้งคืนนะฮะอย่างคืนวันเกิดเหตุก็มากันตลอดนะครับ
คืนวันเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นห้าหกนัดแต่ไม่มีใครกล้าออกมาดู
จนมีรถพยาบาลกับรถตำรวจมานั่นแหละถึงออกมาดูก็พบว่าถูกยิงเสียชีวิตกันแล้ว
เพื่อนบอกว่าเมื่อปลายเดือนธันวาคมปีหกห้านะครับ
ตัวในโหน่งคนก่อเหตุกับตัวกิ๊กนะฮะ นักศึกษาสาวเขามาติดต่อเช่าบ้านที่เกิดเหตุด้วยกัน
จากนั้นมกราคมหกหก ตัวของกิ๊กเขาก็ย้ายมาอยู่กับเพื่อน
เขาไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกันที่อื่นนะฮะเขาเช่าบ้านอยู่ด้วยกันอยู่ก่อนนะครับ
ก่อนที่มกราคมหกหกกิ๊กเนี่ยจะย้ายออกมาอยู่กับเพื่อน
แล้วตัวในโหน่งคนก่อเหตุก็ตามมาเมื่อคืนเนี่ยแหละนะครับ
มาถึงก็มายิงเขาเสียชีวิตเลยนะฮะพร้อมกับ หมู่น็อตด้วยนะครับ
ความคืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจบอกว่ามีเบาะแสผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
กำลังรอสารอนุมัติหมายจับอยู่นะครับ
เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากเรื่องความหึงห่วงนะฮะ
แต่เดี๋ยวต้องรอควบคุมตัวคนก่อเหตุได้ก่อนนะฮะจะสอบสวนขยายผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ